มีเมียแล้วไม่เอา
เป็นเมียน้อยไม่เอา
มีเมียแล้วไม่เอา
ดังมานานแล้วก็ยังดังอย่างต่อเนื่อง
เจอแต่ความสวยของแกสวยขึ้นสวยขึ้น
อัปเดตให้แฟนหายคิดถึงกันหน่อย

ศิลปินนักร้องต่างเขากลับมาบ้างแล้ว
แล้วพี่ดาวล่ะเป็นยังไงเรายังไม่เห็นคิวพี่ดาวเลยนะ
กลับขึ้นเวทีคอนเสิร์ตกับเขาบ้างหรือเปล่ายังไงดี
งานนี้ค่ะเชื่อว่าแฟนที่รอฟัง

อะไรพี่ดาวประกาศชัดเจนตรงนี้เลยว่า
งานคอนเสิร์ตต่างต่อไปนี้ดาวมายุรีไม่รับแล้วนะจ๊
เอ้าทำไมอะถามว่าเป็นเพราะอะไร

ก็ไม่ใช่นะคะพี่ดาวยังเสียงดีอยู่เหมือนเดิม
ส่วนหนึ่งอาจจะมาเพราะว่าเรามาถึงจุดที่อิ่มตัวแล้ว
พี่ดาวบอกอย่างนั้นก็เริ่มรู้สึกปล่อยวางกับวงการบันเทิงนะฮะ
ส่วนที่พี่ดาวทำเป็นประจำอยู่ตลอดคืออะไรรู้ไหมคะคุณค่ะ
ตื่นเช้ามาตักบาททำบุญไหว้พระค่ะ
แล้วก็เข้าไปดูในเฟซบุ๊คส่วนตัวจะเห็นบ่อยเลย
พี่ดาวเนี่ยทำบุญแทบทุกวันทุกวัดเข้าไป
เออแล้วพี่ดาวเนี่ยแกเชื่อเหลือเกินว่ายิ่งทำบุญมากเท่าไหร่

และที่สำคัญพี่ดาวเขาเชื่อด้วยนะคะว่าตอนนี้
เรื่องของความสวยความสุข
มันเกิดจากการทำบุญแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระ

เป็นคนที่ ที่ก็หายบุญมาก

แต่วันพระจะต้องไม่ขาดนะ

สวดมนต์อาราธนาศีลห้าทุกคืน

เราเข้าใจว่าเขาไม่ได้มาปฏิบัติ

เราจะทำให้เราแบบไม่เวิร์นเวอร์ถ้างาน
อาจจะไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่อาจจะเห็นบางบ้างบางรายการ
หรืองานการกุศลบ้างบางทีงานคอนเสิร์ตไม่ได้รับ
เสียงยังเสียงยังปกติอยู่ค่ะเสียง
คนข้างเขาก็อยากให้เราแบบไม่อยากให้เราเดินทางด้วย
เรายังอยู่บ้านดูแลลูกอะไรอย่างนี้ด้วย
คุณผู้ชมรายกงรายการออกทีวีเนี่ยยังพอมีให้เห็นบ้าง
แต่ถ้าเป็นงานคอนเสิร์ตเดินทางเยอะเนี่ยเผลาแล้วนะคะ
สวดมนต์อยู่บ้านทำบุญทุกวัน